งานเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อร่วมสืบทอดประเพณีการทำบุญให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับอย่างยาวนานมานับหนึ่งร้อยปี
ในงานบุญนี้จะมีการแข่งขันสามล้อฟอร์มูล่าวันโดยผู้เข้าร่วมแข่งขันล้วนแต่เป็นนักปั่นสูงอายุที่มีอาชีพปั่นสามล้อรับจ้างซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมมากว่าร้อยปี
กติกาคือผู้เข้าแข่งขันต้องมีอายุไม่น้อยกว่า หกสิบ ปี ปีนี้มีการเพิ่มรุ่นอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีขึ้นมาอีกรุ่น
ท่ามกลางความสนุกสนานของลูกหลานแล้วก็ชาวบ้านที่มาตามเชียร์ โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดรถพยาบาลแล้วก็มีการติดตามการแข่งขันอย่างใกล้ชิด
โดยผู้เข้าแข่งขันที่มีอายุสูงสุดคือนายโพบัววุ้นอายุ แปดสิบสาม ปี และผู้ที่เข้าเส้นชัยชนะเลิศในรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ปีขึ้นไป คือนายชัยนรงค์กาบแก้วอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ก็ได้เงินสด สี่พัน บาทถ้วยเกียรติยศข้าวสารหนึ่งกระสอบท่ามกลางแรงเชียร์ของชาวบ้านที่มาร่วมกันเชียร์อย่างสนุกสนาน